สำหรับวันสุดท้ายนะคะของนักกีฬายกน้ำหนักไทยค่ะ

ไปติดตามได้จากรายงานของคุณมาริรัตเพชรสร้างค่ะ
ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่จะพาไปนั้นมีอะไรบ้าง
มีตั๋วแล้วไปกันเลยค่ะ
กิจวันสุดท้ายก่อนเดินทางกลับเมืองไทย
ที่สนนราคาค่าบริการตกคนละ ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ
หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดร้อย บาท
รถใช้เวลาพาเราท่องเที่ยวสถานที่สำคัญ ห้า แห่ง

เริ่มกันที่อนุสาวรีย์อมินติมู
วีรกษัตริย์คนสำคัญของชาวอุซเบกิสถาน
เพื่อระลึกถึงผู้เสียสละจนประเทศได้รับอิสรภาพ
ไปจนถึงมัสยิดจูมาที่เป็นมัสยิดกลางประจำเมือง
สร้างด้วยหินสีขาวตัดกับหลังคาโดมสีฟ้าสวยงามจับตา
ไม่ไกลกันเป็นรูปปั้นรูปผู้ชายกำลังปกป้องเด็กและสตรี
เป็นอนุสรสถานเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จนมีผู้เสียชีวิตมากมาย
รถยังพาเราแวะไปที่ชาร์กซีมามสุสานสำหรับคนสำคัญของเมืองนี้
ที่ปัจจุบันพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
มีทั้งร้านค้า มัสยิดและโรงเรียนสอนศาสนาในที่เดียวกัน
มาริรัตน์เพชรสร้างข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประเทศอุซเบกิสถาน